น้องจ๋าฟังข่าวนี้จากคู่สา
หมอลำสุดฮอตจ้าบอสบอยกับซอแอน เขาถือเลิก

ตาวาวอยู่นะอย่าให้สังเกตดีของใน

ให้ดูบ้านเขาก่อนบ้านสวยมากเลยบ้านหลังนี้

ของสองคนผัวเมียใช้คำนี้ก็ไม่ผิด ช่วยกันสร้างช่วยกันหามา เขาแต่งงานแล้ว
บ้านหลังนี้อยู่กรุงเทพนะคะเป็นความตั้งใจว่าเวลาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย
เหนื่อยจะได้เลี้ยวรถเข้าบ้านเลย สบายๆ ไว้พัก ผ่อนก่อนจะเข้าอยู่อาศัยตามความเชื่อค่ะเออพัก ผ่อน
ไหว้ก่อนจ้ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะคะเปิดทางให้ลูกด้วยค่ะ
อยู่ดีมีแฮงมีเงินทองไหลมาเทมาขึ้นบ้านใหม่แล้วให้มีแต่แนวดี
แนวบดีทั้งหลายห่างหายไปสิน ใช่ค่ะอะไรอะไรทิมๆนะ โจทิมไปเลย
โซทิม เอาทิ้งไปเลยคือแบบว่า everything not good แปลว่า มันไม่ ดีเอาออกไป
ใช่ค่ะบรรยากาศการจัดเตรียมโต๊ะบวงสวงเป็นไปอย่างเรียบง่าย
คุณผู้ชมนะอะไรจะสำคัญไปกว่าพระในบ้านเอาพูดง่าย
ผัวก็มา แม่ย่ายก็มานั่มกัน มาร่วมอวยพรในวันสำคัญแบบนี้
บนโต๊ะบวงสวงก็ผลไม้มงคลทั้งหลายหลายชนิดเลยคุณผู้ชม
ขนมหวานครบครันเลยมีพระพุทธรูปองค์ที่นับถือบูชา
แล้วก็นี่ตาโตเลยเด้น่ะอันกลางน่ะเออนะฮะ
ขนเงินขนทองเข้าบ้านขนาดแท้นับนับดูแล้วหลายปึกอยู่
เกือบล้านคุณผู้ชมใส่พานตั้งไว้เรียกได้ว่าเป็นไปตามประเพณี
เกื้อหนุนเจ้าของบ้านให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความอุดมสมบูรณ์

แม่ก็เดินขึ้นไปเลยบนห้องนอนนะ
ทำทีทำท่าว่าเออนอนหลับกันหน่อย

ว่าเออนอนบ้านเราคืนแรกมันฝันดีจังเลยเนี่ยนอนแกล้งนอนตื่นมา
ทำไมทำไมต้องคุมโปงอะเชอรี่ ให้แบบว่าหลับสนิทหลับสนิท
เขาฝันตื่นมาเล่าความฝันให้ลูกหลานฟังเดี๋ยวฟังก่อนว่าเขาเล่าว่าอะไร
ว่าน อนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ เออ เอาลูกขึ้นมาเอาความฝันให้ฟัง แก้วสองดวงร้อยมาหาข่อยฝันไปพระพุทธรูปสององค์เหมือนกัน
เดี๋ยว พี่แจ๊คถ้าเราโตกันไปอายุเยอะกว่านี้เรามานอนคุยกันแบบนี้นะดิฉันชอบมากความ
แม่ยายแล้วก็แม่ผัว
กอดกันน้ำมัน แล้วฝันอีก นอนกอดกัน เขาฝันบอกว่าเขาได้แก้วสองห่วง พระพุทธรูปสององค์ ถ้าคนโบราณเขาบอกว่าแปลไทยเป็นไทย มันได้อะไรฝันแบบนี้จะได้ลูกได้หลาน นี่ไง เออ ได้ลูกแก้วได้เห็นลูก
แก้วเห็นอะไรอย่างนี้ เหมือนแบบว่าเจ้าของบ้านเขาจะท้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้คุณแม่เขาก็แบบอยากฝันเป็นในอยากให้อุ้มหลานแล้ว

นอนคุมโปรงไปตื่นขึ้นมาฉันฝันเห็นอย่างนู้นอย่างนี้

หลายคนถามนะคะทีมข่าวของเราก็ไม่พลาดจะสอบถามมานะคะ
เล็กที่บ้านซ้อแอนกับบอสบอย

เก้าสองศูนย์ศูนย์